นี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันนะครับสองฝ่ายนะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขานัดเคลียร์กัน

แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยคือแฟนของทั้งสองสองฝั่งเนี่ยเขามีปัญหากัน

ฝ่ายชายก็เลยเอ้างั้นมาเคลียร์กัน
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมามีคนเอาปืนมาด้วยนะฮะ

ยิงใส่บ้านเขาสองนัดโชคดีนะฮะกระสุนไม่โดนใคร

คือคลิปนี้นี่เรียกได้ว่ากล้องวงจรปิดนี่ชัดเจนนะฮะ
เรียกว่าเห็นหน้าชัดนะฮะดูนี่ฮะคนที่ถือปืนขึ้นมาแล้วแม่แต่จังหวะมันพ้นมุมไปหน่อย

แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นดูนี่นะฮะ

จากนั้นก็พากันขี่หนีไปนะครับ
โดยคนที่ยิงเนี่ยหันมาส่งปืนให้กับเพื่อนที่ซ้อนท้ายนะ
ที่เสื้อสีแดงเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวดูตอนไปนะฮะ นัดมา
เคลียร์กันนะ เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเอาปืนมาด้วย นี่ตอนกำลังจะไปนะครับ
ยิงใส่ไปก่อนสองนัดแล้วก็ลงไปสักพักนึง นี่ถือปืนมานะฮะ
แล้วนี่ส่งให้เพื่อนซ้อนท้ายเสื้อแดงเนี่ยฮะหยิบปืนไป
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพเมืองขอนแก่นก็เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็นนี่ช่วงที่เจ้าหน้าที่มาแล้วนะฮะ
มาตรวจแถวนั้นก็ยึดมีดได้สองเล่มไม้เบสบอลอีกสองอันปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุสองปลอกนะครับนี่เป็นหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนบ้านแถวนั้นเนี่ยตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับเป็นบ้านของเยาวชนชายวัยสิบห้าปี
ชื่อธันวา ในบ้านเจอระเบิดปิงปองหนึ่งลูกมีดด้ามยาวอีกสองเล่มที่อยู่ในห้องนอนของธันวา
แล้วเจอวัยรุ่นชายอีกแปดคนนะฮะ ไปซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
ตำรวจก็คุมตัวทั้งหมดไปดำเนินคดี ที่สพเมืองขอนแก่น
พร้อมกับอาวุธที่ยึดได้นี่ลงมาจากข้างบนอีกเต็มเลย จักรยานยนต์อีกเต็มเลย
นี่พ่อแม่ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห คือฝั่งที่มายิงเนี่ยเขามายิงบ้านนี้นี่แหละ ค่ะ
เขานัดเคลียร์กันเมื่อคืน อืม ตำรวจก็ไล่ไปติดตามจับกลุ่มตัวอีกฝั่งหนึ่งฮะ
ฝั่งคู่กรณีอะที่ว่าขี่รถหลบหนีไปก็หนีไปไหนไม่ไกลนะ อืม
ได้มาอีกแปดคนนะครับ รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยได้ตัวมาสิบเจ็ดคนทั้งสองฝั่ง
เพราะฝั่งธันวากับเพื่อนอีกแปดเนี่ยรวมเป็นเก้านี่นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย
ฝั่งที่ขี่จักรยานยนต์มาหน้าบ้านธันวาแล้วมายิงใส่เขาสองนัดเนี่ยฝั่งนี้ได้อีกแปดเป็นสิบเจ็ดคน
ก็พาไปโรงพักนะฮะ เพื่อตรวจสอบเรื่องของประวงประวัติต่างๆแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจภูมิกับการสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าจากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
เขานัดเคลียร์ปัญหากันเนื่องจากแฟนสาวของทั้งสองฝ่ายมีปัญหากัน
แต่ละฝ่ายก็ไปฟ้องแฟนนุ่มของตัวเองฝั่งผู้ชายซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะกันไปรอบนึงแล้ว
ก็เลยเอ้างั้นนัดเคลียร์กันไม่รู้ไอ้คำว่านัดเคลียร์กันนี่เขาเคลียร์ยังไงนะ
ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ฝั่งไหนยังไงด้วย นี่ ทางฝั่งหนึ่งก็นี่ฮะฝั่งเนี้ยก็เคยขี่จักรยานยนต์มา
บ้านของธันวา ค่ะ ถึงเวลานัดหมายนี่นะฮะ ศักดิ์สิทธิ์กับพวกนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านธันวา มาถึงก็ไม่รู้ยังไงนะครับ
ตะโกนเอะอะโวยวายโวกเวกโวกเวกแล้วก็มีคนหนึ่งชักปืนขึ้นมายิงไปสองนัดครับ

ก็ไม่มี ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ รุนแรงนะครับ
ก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยจากการทำร้ายกันนะครับทะเลาะวิวาทกันนะครับ
ส่วนคนที่เหลือก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
เหตุเกิดจากอะไร ก็ทราบเบื้องต้นว่า จากการตรวจสอบนะครับทราบเบื้องต้นว่า วัยรุ่นกลุ่มนี้เคยมีเรื่องทะเลาะทะเลาะกันมาก่อน นะครับอาจจะเรื่อง ชู้สาวนะครับ ในเบื้องต้นก็ ขณะเดียวกันนะครับเราได้คุยกับทาง
ทางหลวงขอนแก่นนะครับเมื่อคืนนี้เข้าไประงับเหตุนะครับบอกว่าในที่เกิดเหตุความจริงไปเจอคนเจ็บคนหนึ่งนะ อ่าคือที่ยิงไปเนี่ยไม่โดนใครนะฮะกระสุนเนี่ยคงจะ ยิงขู่หรือว่ายิงอะไรก็ว่ากันไป แต่มีคนเจ็บคนหนึ่งนะฮะคนเจ็บ ค่ะ อา ค่ะ
นี้เนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุสิบสามปีเท่านั้นนะครับทุกผู้
ครับ นอนสลบอยู่ริมถนนนะครับ จากการถูกชกเข้าไปจนสลบนะฮะ

ในที่เกิดเหตุครับก็เป็นพบนะครับผู้ถูกยิงครับ
เป็นเพศชายครับอายุประมาณสิบสามปีนะครับ
แต่ก็จากการตรวจสอบร่างกายครับยังไม่พบครับ
ไม่พบรอยกระสุนนะครับแต่มีพบบริเวณรอยฉีกขาดบริเวณฝีปากนะครับ
คาดว่าจะถูกแรงอัดนะครับของน่าจะเป็นของวัตถุระเบิดปิงปองนะครับผม
ที่ คู่กรณีเขาปลาใส่นะครับผม
เรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อหากับทางฝั่งที่บุกมาที่บ้านเขานะครับ
ก็คือศักดิ์สิทธิ์กับพวกเนี่ยนะฮะ
เรื่องของการพาอาวุธมีดนะฮะเรื่องการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ตรวจยาเสพติดในร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นการเสพยาบ้านะครับแล้วก็เรื่องการซ่องสุมซ่องโจรนี่นะครับ
ส่วนฝั่งของธันวานะครับที่อยู่ที่บ้านถูกแจ้งข้อหา
มีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครอง
แล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งได้อีกสิบคัน
ดัดแปลงสภาพอีกสิบคันด้วยนะฮะที่โดนเข้าไปนะครับ

ทั้งหมดถูกนำตัวฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนทั้งหมดนะครับ
ส่วนคนที่เป็นคนเอาปืนมาแล้วก็ยิงปืนในคลิปกล้องวงจรปิด
ยังจับไม่ได้นี่คนนี้นะฮะ
กางเกงแดงนี่ที่มากับเพื่อนเสื้อแดงที่ยิงเสร็จแล้วก็ส่งปืนให้เพื่อน
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่ครับ